คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุต้องเตือนให้ระวังกันนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตีสองนะฮะทางร่วมกระตันยูนะครับได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เป็นคาวาซากิสีดำนะฮะ
ประสบอุบัติเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
ตรงจุดนี้นะครับที่บริเวณถนนเทียนทะเลเขตบางขุนเทียน
ตำรวจสอนอเทียนทะเลนะครับไปตรวจสอบ พบว่าสภาพศพติดอยู่ที่เสาไฟฟ้า
ส่วนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ กระเด็นห่างออกจากศพไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ
สิ่งที่เห็นแล้วก็ สยดสองที่สุดนะครับก็คือ สภาพศพเนี่ยนะฮะ คือเศษมันสมองนี่กระจายเต็มพื้นเลยฮะ
ผู้ตายนี่กระโหลกศีรษะเปิดเลยนะฮะมีคราบเลือดกับเศษชิ้นส่วนทั่วบริเวณเลย
มีเพื่อนของผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับพอเห็นภาพของเพื่อนนี่ก็โอ้โห
คือเข่าอ่อนร้องไห้เลยฮะ นี่นะครับ
ตรวจสอบแล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายฉลาดคำสอนอายุยี่สิบแปดปีนะฮะซึ่งเป็นคนขับ
ส่วนคนซ้อนท้ายคือนายจิระเดชหนูแย้ม
อายุยี่สิบสองปี ร่างของทั้งคู่ตอนนี้ญาติได้รับไป ประกอบพิธีทาง
ศาสนาที่วัดหัวกระบือแล้วนะครับ ทีมข่าวของเราได้

นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ที่เกิดเหตุนะครับส่วนวันนี้ทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับปู่ของนายจิรเดชนะฮะที่เป็นผู้ซ้อนท้ายนะครับคุณปู่
ของนายจิรเดชหนูแย้มวัยยี่สิบสองปีนะครับปู่บอกว่าหลานชายก็เป็น
คนดีคนหนึ่งนะฮะ ปกติแล้วก็ ไม่เคยเกเรอะไรนะครับวันเกิด
หลานชายเนี่ยนะเมื่อวานเนี้ย หลานชายเพิ่งไปฉลองวันเกิดกับ
ภรรยา เสร็จแล้วก็ออกไปหาเพื่อน ก่อนที่หลานชายจะออกไปได้
บอกกับภรรยาว่าคิดถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วอยากจะไปกอด
แม่ แต่ภรรยาของหลานก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะเพราะว่าหลานก็จะบอก
แบบนี้ทุกครั้งเวลาที่ใกล้วันครบรอบการเสียชีวิตของแม่ของ
เขา นะฮะ พอหลานออกไปก็ มาได้รับแจ้งตอนหลังว่าเอาหลานเนี่ยเสีย ค่ะ
ชีวิตแล้วเพราะว่าประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ก็รู้สึกตก
ใจไม่คิดว่าหลานชายจะมาจากไปในวันเกิดของตัวเอง ส่วน
ซึ่งให้หลานเนี่ยมาขี่ซึ่งปกติหลานก็จะมีความคุ้นชิน
แต่คืนเกิดเหตุไม่รู้ว่าทำไมหลานไม่ได้เป็นคนขี่
เชื่อว่าถ้าหลานเป็นคนขี่เองเนี่ยจะไม่เกิดอุบัติเหตุ
คนขี่ที่เสียชีวิตพร้อมกันคือนายฉลาดคำสอนอายุยี่สิบแปดนะครับ
ซึ่งคุณปู่บอกว่า เคยเตือนหลานเรื่องการขี่รถจักรยานยนต์
เพราะว่ากลัวหลานจะเป็นอะไรหลานบอกว่าไม่ต้องห่วง
หากประสบอุบัติเหตุไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บปวดทรมาน
แต่หลานคงจะเสียชีวิตทันที
ส่วนเรื่องที่มีการบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุ
เคยมีคนเสียชีวิตมาแล้วหลายคน เหมือนกับเป็นการหาตัวตายตัวแทน
เรื่องนี้คุณปู่บอกว่าปู่เองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ค่ะ ผมเคยบอกเขาบอกว่าเออรถลาบอกให้ดีนะปู ผมไปผมไม่ไปแบบทรมานนะผมไปแบบ แบบแบบ จบเลยก็เคยพูดประจำ

ขณะที่นางกิมลุยสายทัศน์แม่ของอ่าแม่นะฮะอ่า
บอกว่าบริเวณดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เนื่องจากเป็นจุดที่ลงสะพานมาแล้วเป็นทางโค้ง
ผู้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุลักษณะตัวตายตัวแทน
ซึ่งนายฉลาดนั้นเคยขี่รถแข่งมาก่อนด้วยนะครับ
ปกติแล้วมีทักษะในการขับขี่ดีนะฮะอันนี้ทางญาติเขาบอกนะ
มันคือตายคู่นี่นะ คือแบบ ไงอะ
หวยมันจะออกแล้วรถมันจะพังแล้วก็แบบทุกครั้ง ที่ตรงเนี้ย
ตัวตายตัวแทนหรือเปล่าแม่ใช่ประมาณนั้น
อีกครั้งหนึ่งก็ผัวเมียคู่กันหวยมันก็ออก
เขาพูดแต่หนูไม่ได้แทงหนูไม่ไม่ชอบ
ที่ว่าจะเป็นเหมือนเขาจะเข้าซอยบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
เนี่ยลูกชายนี่นะ อ่าก็ขึ้นอยู่
กับความเชื่อด้วยนะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่แน่นอนก็คือเรื่องของความระมัดระวัง

เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะฮะ
จริงเคยมีโอกาสได้คุยกับกู้ภัยเขาบอกว่าเวลาได้รับวอลมาว่าเกิดอุบัติเหตุ
แล้วได้ยินคำว่าบิ๊กไบท์เนี่ยทุกคนต้องทำใจก่อนไปจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เพราะว่ารถแรงใช่ไหม รถแรงสภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ค่อยสวยสักรายนะคะ